เตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะมีคนเอาคลิปมาโพสต์ในโซเชียลอีกแล้วนะคะ
เรื่องแรกไปดูกันก่อนเลยเกิดขึ้นแถวสะพานสาธรณ์กรุงเทพ ครับ
คุณผู้ชมดูระวงแดงไว้ให้มุมขวานี่
อาจจะเห็นไม่ชัดแต่เราเห็นได้ถึงแรงสั่นสะเทือนแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ล้มลงไปนะคะ
คือมอเตอร์ไซค์วิ่งมาทางขวาของรถติดกล้องแล้วก็เบียดชนด้านคนขับค่ะ
แล้วก็ล้มคว่ำลงไปแบบนี้เขาก็ลุกขึ้นยกรถขึ้นมา
แล้วก็ทำท่าเหมือนขอโทษคนขับรถที่ติดกล้องนะคะ
ทางเจ้าของรถที่ติดกล้องก็เลยลงไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้น

ก็บอกให้คนขี่มอเตอร์ไซค์เลื่อนไปจอดข้างทาง

แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยจ้า

แบบนี้เลยหนีกันดื้อ

จริงมอเตอร์ไซค์วิ่งเลนขวาไม่ได้นะคะ
อันตรายแล้วนี่คุณไปเบียดชนเขาอีกต่างหาก ไปดูอีกคลิปหนึ่งค่ะเขาบอกว่าปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะเหตุการณ์บนถนนสวนกันฝั่งละเลนนะคะ
กล้องติดรถเนี่ยเขาก็วิ่งมาดีๆเห็นอะไรไกลๆลิบๆไหมคะคุณเห็นอะไรตรงนั้นไหมคะ มายังไง
คือคุณมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามหมวกไม่ใส่
วิ่งเลนซ้ายแล้วก็ปาดหน้าเขาจะกลับรถน่ะ ก็เห็นเห็นเลยนะ
คือไม่มองเลยแล้วซ้อนกันมาสามคนคือก็เนี่ยแหละค่ะชนโครม
กระเด็นล้มกระจกหน้าก็แตกกันไปสังเกตดีดีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค
เสื้อสีแดงยังวิ่งต่อเข้าข้างทางไปหาเพื่อนสองคนที่ล้มอยู่ได้
คือคนคนนี้คือคนที่ใส่หมวกกันน็อกคนตรงกลางแต่คนข้างหน้าเสื้อฟ้
ข้างหลังเสื้อดำไม่ได้สวมหมวกนะคะผู้โพสต์ไม่ได้บอกด้วยว่าทั้งสามคนเนี่ย
รับบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนแต่ก็เอาลงไว้เตือนใจนะ
เวลาจะกลับรถเวลาจะทำอะไรเนี่ยคุณผู้ชมดูก่อน
ไม่มองเลยอะ เนี่ยคือเขาก็พยายามจะแบบหักหลบแล้ว
ก็เป็นจังหวะเดียวกันอีกแล้วเขามาเร็วอะค่ะ
เวลารถที่มาเร็วแบบนี้เนี่ยนะบางทีเราหันไปมองเออ
ยังไกลอยู่แป๊บเดียวมันถึงตัวแล้วนะคะ ครับ
อีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นคลิปที่ไม่มีคู่กรณีนะคะ
แต่เป็นช่วงของฝนตกพอดีในช่วงเกิดเหตุ
รถกระบะสีขาวเข้าโค้งก็ยังดูปกติดีอยู่
พอพ้นโค้งเข้าทางตรงมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม
แล้วก็ลงไปเลยตกไปเลยข้างทางอุ้ยเกือบโดนคันนี้เหมือนกันนะ
เกือบโดนรถสำล้อถีบเนี่ยนะคะก็วิ่งตกไหลทางไปเลย
เป็นอุทาหรณ์อีกเหมือนกันนะคะเวลาขับรถฝนตก
ต้องระวังให้ดีเพราะว่ายิ่งฝนตกปล่อยแบบนี้
มันจะไปผสมกับฝุ่นที่มันอยู่ที่พื้นถนนยิ่งลื่นเลยค่ะ
แบบนี้นะถ้าเกิดสมมุติว่ามาเร็วแล้วเหยียบเบรกเนี่ยปัดแน่นอน
เคยมีประสบการณ์เหมือนกันขับรถแล้วฝนมันตก
แล้วเรามองไม่เห็นว่าถนนมันมีน้ำเจิ่งนอง

ผมเองไม่สามารถจะควบคุมพวงมาลัยได้

โชคดีที่ข้างหน้ามันพ้นน้ำพอดี
รถก็เลยไปแตะถนนแล้วก็สามารถขับต่อได้

ใจหายวูบเหมือนกัน ใจหายเหมือนกันนะขับรถต้องระวังกันด้วยคุณผู้ชมนะฮะ